สาวที่อุดรจะไม่ภาวะได้ยังไงซอยนี้ภาวะกันทั้งซอย
คนร้ายนี่เต็มขั้นจริงพฤติกรรมเต็มขั้นจริง
คือไปหยิบเอากางเกงชั้นในนะฮะจากเครื่องซักผ้า
ที่เขาซักเสร็จแล้วเนี่ยเอาออกมาเอาออกมาเสร็จปั๊บ
ขโมยไปขโมยไปไปเจาะรูตรงกลางเป้ากางเกงในของผู้หญิง
โอ้โหเต็มขั้นจริงกล้องวงจรปิดบันทึกภาพผู้ชายคนนี้
สวมเสื้อโปโลแขนสั้นกางเกงขาสั้นสวมรองเท้าแตะ
มีรถสำล้อเครื่องนะฮะมาจอดแล้วก็เดินเข้ามาเนี่ย
เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญหยิบเอากางเกงในผู้หญิงไปครับคุณผู้
ที่ปั่นเสร็จแล้วนะยัดใส่กางเกงเข้าไปนี่นี่นะฮะ
แล้วก็นะครับไปหยิบเครื่องอื่นอีกแล้วก็ขึ้นรถสำล้อเครื่องออกไป
ขี่รถสำล้อสักพักกลับมาแล้วก็เอากางเกงในผู้หญิงที่ขโมยขโมยไป
โยนใส่เครื่องซักผ้าที่ตามถังเดิมที่ขโมยไป
โอ้โหพอลูกค้ากลับมาเอาผ้าตกใจสิครับเพราะว่า
เฮ้ยทำไมตรงเป้ากางเกงในมันถูกเจาะรูทุกตัวเลย
บอกขอความร่วมมือถ้าเจอผู้ชายคนในคลิปเนี่ยแจ้งตำรวจเลยนะ
ที่เกิดเหตุเป็นร้านซักผ้าหยอดเหรียญเขาชื่อซอยกระเทยผมก็ไม่รู้จักอะนะ
ชื่ออะไรนะชื่อซอยซอยกระเทยเขาเรียกแบบนี้
อยู่ที่หน้ามหาวิทยาลัยราชพัฒน์อุดรธานีคุณผู้ชมอยู่อุดรอยู่ซอยนี้
หรือยังไงบอกหน่อยว่าเขาเรียกงั้นจริงหรือเปล่า
ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นนักศึกษาผู้หญิงไงเจ้าของร้านซักผ้าหยอดเหรียญเล่าบอกว่า
ช่วงเย็นนะวันที่สิบสี่พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นช่วงที่คนกำลังเยอะพลุกพลาด
เดินไปเดินมาผู้ก่อเหตุเป็นผู้ชายอายุประมาณสักสี่สิบถึงห้าสิบปีได้
มาจอดหน้าร้านแล้วก็เดินมาเปิดตู้ซักผ้าขโมยกางเกงในผู้หญิงไป
แล้วก็เอาไปเจาะรูที่เป้าทุกตัวอย่างที่ผมเล่าเนี่ยครับ
เขาเปิดดูกางเกงใน แล้วเขาก็หยิบมาถูของตัวเองอะค่ะพี่
แล้วก็เอากลับคืนแล้วเครื่องที่สองเขาก็มันปั่นอยู่แล้วเขาก็
เหมือนเขาจะดูว่าเป็นของผู้หญิงผู้ชายอะค่ะ
กลับขึ้นมาใส่ใส่ถังเหมือนเดิมค่ะพี่
ลูกค้าโทรมาแจ้งบอกว่า

เจ้าของร้านวิงวอนนะฮะแจ้งตำรวจนะครับ
ถ้าเจอตัวคนแบบนี้นะครับให้เดิมเนินคดีเพราะเกรงว่า

เดี๋ยวถ้าทำอะไรมากขึ้นกับลูกค้าผู้หญิง